ฝ่าวิกฤตโควิดไปด้วยกันกับกิจกรรม
ฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
วันนี้นะครับจะฝากร้านร้านนี้เป็นน้ำพริกเผาจากร้าน
น้ำพริกเผาสง่าจันทร์
นี่เป็นน้ำพริกเผาผัดสูตรเก่าแก่กว่าสี่สิบปี
เขาบอกว่ามีสามระดับความเผ็ดนะ
ก็มีอะไรบ้าง เผ็ดมาก เผ็ดมากก็คือแซ่บหน่อยเหรอคะ
เผ็ดกลาง เผ็ดกลางคือยังไง?

เผ็ดน้อย เด็กทานได้ไหม

เอาไปทำอะไรอะนี่เขาบอกว่าเอาไปทาขนมปังก็อร่อย

ได้หมดเลย
คุณผู้ชมอยากได้อยากซื้ออยากโดน
จดเอาไว้เลยหรือไม่ก็ถ่ายรูปเอาไว้

ก็เข้าไปในแฟนเพจไทยรัฐทีวีดูรายละเอียดเพิ่มเติม
รวมไปถึงฝากไปถึงพ่อค้าแม่ขาย
อยากจะฝากร้านของเราก็ทำตามกติกา
ส่งภาพนิ่งหรือคลิปวิดีโอไม่เกินหนึ่งนาที
พร้อมทั้งรายละเอียดต่างมาทางอินบ็อกซ์ของแฟนเพจไทยรัฐทีวีได้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะพวกเราจะช่วยคุณผู้ชมโปรโมท
แล้วก็รีวิวสินค้าแบบฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
โครงการฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
เราจะก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันนะคะ